ดูความคืบหน้ากรณีที่สาราทรงไทยถล่มลงไปในแม่น้ำแม่กลอง
ที่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะร่างของคนที่เสียชีวิต
จนถึงตอนนี้กู้ขึ้นมาได้หมดแล้วนะคะ
ทีนี้สิ่งที่ต้องตามกันต่อคือต้องถอดบทเรียนนะคะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ต้องดำเนินการยังไงค่ะ
วันนี้ล่าสุดนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมวิศวกรรมโยธา
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
พร้อมกับนายช่างใหญ่กรมโยธาธิการและผังเมือง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสารแฝด
คือเขามีสาราคู่กันสาราที่ถล่มลงไปเนี่ยตอนนี้พังไปแล้ว
อีกสาราหนึ่งลักษณะเดียวกันเลยโครงสร้างเดียวกันเหมือนกันเลย
ก่อสร้างตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าโอ้ยเกือบห้าสิบปีแล้วนะ
พอลงไปตรวจสอบพบว่าคอนกรีตด้านล่างมีรอยแตกร้าวหลายจุด
เบื้องต้นมองว่าถ้าเกิดว่าไปซ่อมแซมอาจจะได้ไม่คุ้มเสีย
เพราะลักษณะโครงสร้างมันถูกกัดซะแล้วเหล็กข้างในก็เริ่มเสื่อมแล้ว
ผูกร่อนแล้วอะห้าสิบปีแล้วนะคะแล้วน้ำเนี่ยมันก็เป็นน้ำเค็มด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
เหล็กมันเริ่มเป็นสนิมฮะและโดยเฉพาะสภาพตรงนี้เนี่ยน้ำมันเป็นน้ำกร่อย
การกัดเซาะการ การเป็นสนิมเนี่ยมันจะสูงอัตราความเร็วในการเกิดสนิมเนี่ยมันจะสูงมากกว่าน้ำน้ำจืด คือยังไงก็ตามตอนนี้มันไม่ควรใช้ต่อเพราะมันมีความเสี่ยงไงถ้าคนขึ้นไปเยอะๆเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุ
วิศวกรก็ยืนยันเลยนะคะว่าสาลาอีกหลังหนึ่งไม่ควรใช้ต่อแล้ว
เนี่ยคุณผู้ชมที่สุดแล้วนะคะ
ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็เลยมีการติดประกาศโดยรอบพื้นที่ของตัวสาราบอกว่า
ห้ามคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในสาลานี้เด็ดขาด
หากมีการฝ่าฝืนจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
ปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะที่เราไปพูดคุยด้วยก็คือ
นายเกื้อกูล สถาบรสถาพรวัจนะ วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ
สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
บอกว่าสาเหตุหลักที่สาลาถล่มเกิดจากบริเวณท่าเรือ
มีเรือเข้าออกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือน้ำเนี่ย
เป็นน้ำทะเลน้ำเข็มมันก็จะกัดซ่อตลิ่ง
ประกอบกับว่าอายุของอาคารสาราแห่งนี้มันก็นานแล้วด้วย
ซึ่งสาราแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของวัดเพชรสมุทร
คือถ้าเกิดว่าไปตั้งอยู่ในพื้นที่ดินปกติเนี่ยมันก็ไม่เป็นไร
แม้ว่าจะนานแล้วอายุจะเก่าแก่แล้วแต่เผอิญว่ามันไปอยู่ริมน้ำ
ปกติเนี่ยพอมันไปอยู่ริมน้ำเนี่ยมันก็ไม่มั่นคงแต่แรกแล้ว
เพราะฉะนั้นพอมันมีอายุมากขึ้น มันเป็นลักษณะสาราเสริมคอนกรีตด้วยเนี่ย
มันก็ถูกกัดซ้อมันเป็นสนิมมันก็เลยทวีคูณไปก็เลยนี่แหละค่ะ
เป็นเหตุให้มันถล่มลงมาแบบนี้นะคะ ค่ะก็ถอดบทเรียนจากเรื่องนี้กันไป
เพราะว่าเชื่อว่ายังมีอีกหลายสารานะคะที่ทำลักษณะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้